คือสามีเนี่ยเขาพาภรรยาเนี่ยขี่จักรยานซ้อนท้ายไปด้วยกัน

แล้วไปอาการกำเริบระหว่างทาง
อ่าไปควักมีดจากกระเป๋าขึ้นมาเนี่ย
เอามาทุบนะสามีแล้วก็จะฟันเข้าหลังสามีด้วย

แล้วไป

ไม่ต้อง
ดังไป
ไปเดี๋ยวเราบ้านไปไป กลับกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วบ้านไปเดี๋ยวกลับบ้าน

เพราะว่าเธออยู่แถวกลางถนนเนี่ยฮะ
มีหมอนมีผ้าห่มอะไรเต็มไปหมดเลย
แต่ไม่ยอมกลับขึ้นรถไปกับสามี
จะไปไหนก็ไม่ยอมไปเนี่ยสุดท้ายต้องคุมตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
บ่ายสามโมงวันนี้นะครับถนนมหาราช
บริเวณสี่แยกช้างในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นะครับ
สพเมืองกระบี่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของสามีมา
อยู่เนี่ยใช้มีดเนี่ยนะจี้ผู้ชายคนขี่รถที่ก็คือสามีเธอ
แล้วทำท่าจะฟันเขาด้วยโอ้โหแล้วดูมีดนี่นะฮะ
สุดท้ายสามีเนี่ยเขาต้องจอดรถกลางทางนะฮะ
แล้วตัวภรรยาก็ลงมาอยู่ที่กลางถนนเนี่ย
ทางคือไม่สงบนะครับ
เกรงว่าจะไปก่อเหตุเพิ่มเติมก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุนะครับ
กู้ภัยมาถึงที่แรกเธอก็ยังไงก็ไม่ยอมไปนะฮะ
มีดปลายแหลมยาวสี่สิบเซนติเมตรเนี่ยที่ตกอยู่แถวนั้นนะครับ

ผู้คนกำลังพลุกพลาดเลยนะครับ
สุดท้ายก็สามารถนำตัวไปส่งโรงพยาบาลได้
เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานพอสมควรแล้วฮะ
สามีของผู้หญิงคนนี้นะครับชื่อในศักดิ์อายุสามสิบสองปี
บอกว่าภรรยาเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีประวัติเสพยาเสพติดมาก่อนนะครับ
วันนี้เขาก็พาภรรยาซ้อนท้ายจักรยานยนต์มา
มาจากบ้านแหลมโพที่ตะบนสายไทยจะเข้าตัวเมืองกระบี่
ระหว่างทางอยู่ดีภรรยาอาการกำเริบนะฮะ
อยู่ดีก็คลุมคลั่ง ไปดึงมีดจากกระเป๋าของเขามา
แล้วก็เอามาทุบหัวเขา เอามาจี้อยู่แถวคอจะฟันใส่หลังเขา
เขาเลยต้องจอดจักรยานยนต์นี่ฮะแล้วภรรยาก็ลงมาอยู่แถวริมข้างทางแบบนี้
จากนั้นชาวบ้านก็เลยโทรนะฮะบอกให้ตำรวจเนี่ยช่วยมารับเหตุหน่อยนะครับ
ก็คงต้องนำไปรักษาพยาบาลกันต่อ
คือที่แรกจะให้ขึ้นรถไปกับสามีต่อเธอก็ไม่ยอมไป
สามีบอกถ้าไปต่อด้วยกันก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน